ดังนั้นช่วงนี้เรามีข่าวแปลกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่ออกสลากินแบ่งรัฐบาลเต็มทีแล้ว

ทหารค่ายฝึกรบพิเศษอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีความเชี่ยวชาญในการจับงู
ได้เดินทางไปจับงูเหลือมขนาดใหญ่ภายในเล้าไก่
ที่อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สิบหก ตำบลทุ่งปรังอำเภอสิชลนะครับ
โดยมีนางอาภานีเพชรเศษอายุห้าสิบห้าปี
หมายเลขทะเบียนบัตรประชาชนได้แก่ไม่ต้องบอก

ไม่มีฮะไม่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ
เจ้าของบ้านพาไปดูที่เล้าไก่หลังบ้าน
พบงูเหลือมขนาดใหญ่มานอนท้องป่องอยู่เลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถจับเจ้างูเหลือมตัวนี้
ได้โดยละม่อมนะฮะใช้มือเปล่าก็จับมันออกมาได้แล้ว

ก็วัดความยาวเจ้างูตัวนี้ สี่ เมตรครับ
นำใส่กระสอบไปปล่อยป่าห่างไกลชุมชน
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงไก่มันร้องผิดปกติ

พบงูเหลือมขนาดใหญ่นอนท้องป่องอยู่ในเล้าอยู่แล้ว

และขอบคุณทหารที่เข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับ

ชาวบ้านที่ตำบลครูขุดที่อำเภอสถิงพระเนี่ย
ดูสิคะจุดทูบจุดเทียน
รำถวายตรงนี้ค่ะที่หน้าทวดเท่ง
รำถวายกันสามร้อยกว่าคนโดยไม่ได้นัดหมาย
หลังจากที่โชคดีถูกรางวัลกันทั้งอำเภอสถิงพระเลย

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยหน่วยงานราชการชาวบ้านอำเภอสทิงพระ
ได้นำรูปปั้นหรือว่ารูปเหมือนทวดเท่ง
ซึ่งก็เป็นตัวตลกในหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง

มาตั้งบริเวณอุทยานนกน้ำคูขุดที่ตำบลคูขุดเนี่ยนะคะ
ตำบลครูขุดเนี่ยเป็นบ้านเกิดของทวดเท่ง

ขณะที่รูปปั้นทั่วเท่งขึ้นรถมาที่อุทยาน
ตอนที่นำขึ้นรถมาอุทยานเขาไปดูนี่ค่ะทะเบียนรถ
ก็เนี่ยเขาก็เอาเลขในทะเบียนรถเนี่ย
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล แปดหนึ่ง เจ็ดหกห้าสี่ นั่นแหละค่ะ
ก็เอาไปเอาไปเสี่ยงทายนะแล้วมีคนเห็นด้วยนะ
บอกว่าทวดเท่งยืนโบกมือบนรถเหมือนกับคนจริงเลย
ดังนั้นก็จะเอาเลขทะเบียนรถนี่แหละไป เจ็ดหกห้าสี่ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ส่วนใครที่ได้โชคจากทวดเท่งแล้วอย่าลืมนะ
ไปแก้บนด้วยกุ้งต้มน้ำผึ้ง
เพราะว่าเมื่อกี้เขาเขียนไว้นะว่าเครื่องถวายเนี่ยมีกุ้งต้มน้ำผึ้งนะครับ
ไปดูที่ลานวัดท่าลาดที่ตำบลศรีนบรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มีชาวบ้านจากทั่วทุกสาธิตเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ต้นตะเคียนอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
จมอยู่ในลำห้วยท้ายหมู่บ้านแล้วก็ได้บังเอิญ
อันเชิญต้นตะเคียนมาเก็บรักษาไว้ที่วัดนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบ

ถวายผ่านดอกไม้ทุบเทียนแล้วก็สวดมนต์

เจ้าปู่ประจำหมู่บ้านมาลงประทับทรง
ก่อนจะหยิบปากกาเขียนเลขเด็ด

ตัวเริ่มแล้วคุณผู้ชมดูเอาเองนะครับ

ชาวบ้านก็ต่างมาดูเลขเด็ดนี้นะครับ

แล้วก็โชคดีดั่งที่หวังนะครับ

เลขทะเบียนรถของสองคัน
ที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเป๊ะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องแสดงความเสียใจ

เป็นรถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์
คันที่ประสบอุบัติเหตุ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนหน้าวัดป่าอำภาวัน
ที่ตะบนกุฎบงที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
อายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตนะคะ
และจากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่ารถกระบะกำลังมุ่งหน้า

ส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาอีกทางนึง

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุทั้งสองคันนะคะ

คนที่ขี่จักรยานยนต์เสียชีวิต

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจนะคะ

ก็คาดว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะเป็น

ไปประสานงากับรถกระบะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นเรื่องราว

ให้เราได้เตือนกันนั่นแหละว่าเมาเนี่ยไม่ขับขี่
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งจุดนะคะ